หลังจากที่ออกมาประกาศนะคะว่าตอนนี้เนี่ย
คุณแม่หายป่วยจากโรคมะเร็งตับแล้วค่ะ
เรียกว่ามรสุมชีวิตลูกใหญ่ผ่านไปอีกลูกนึงเลยนะ
คือคุณแม่เขาต่อสู้กับการรักษามะเร็งตับมาพักใหญ่แล้ว
ในที่สุดค่ะตอนนี้รักษาจนหายดีเรียบร้อยแล้ว
ไอซ์เนี่ยก็เลยพาคุณแม่มาออกงานด้วย
เรียกว่ารอบนี้เนี่ยแม่สวยสดใสมาเลยนะคะ

ใช่ที่สำคัญคืออารมณ์ดีมากเลย
เพราะว่าตอนที่เราถามสาวไอเรื่องความรักเนี่ย
กลายเป็นว่าซีนใหญ่ของคุณแม่ทำเอาวงสัมภาษณ์และนักข่าวเฮกันทั้งวงเลย
จะเป็นแบบไหนเดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศช่วงนั้นกันหน่อยค่ะ

ต้องมีกระแอม
แม่ตอบแทนแล้วกันอะไหนๆแม่ก็ยืนแล้ว

ไม่ไม่มุก เออยังไงแม่ อ้าวยังไงแม่ แม่

ใครก็แล้วแต่ที่จะต้องเข้ามาเป็นคู่ชีวิตลูก

แล้วคุณต้องรับความเป็นเขาได้
เขาปรับตามที่แม่อยากให้เป็น
ในอนาคตแน่นอน เป็นเรื่องอนาคตค่ะ
เป็นเรื่องอนาคตค่ะ

คือถ้าเอามงมอบให้แม่ได้ก็มอบแล้ว

แล้วดูจากสีหน้าของไอซ์ปรีชยานะ

แต่นั่นแหละค่ะความลับของไอซ์ปรีชยาครั้งนี้ชัดเจนแล้วนะคะว่า

วันหนูก็มีแฟนบางวันหนูก็ไม่มีแฟน
แต่ว่าตอนนี้หลายอย่างมันผ่านพ้นไปแล้ว
กับแฟนหนุ่มเองก็ได้เรียนรู้ว่าต่างคนเนี่ย
ก็ใช้ช่วงเวลาที่แย่แล้วก็มันก็ผ่านมาแล้วร่วมกันนะคะ
แล้วก็เลือกที่จะจับมือกันต่อไปค่ะ
ความสัมพันธ์มันเหนียวแน่นก็เลยก็เลยแบบว่ามันตัดกันไม่ขาด
ใช่เพราะว่าเขาก็อยู่กับเราในช่วงที่เราแย่ที่สุดเลย
แล้วเขาก็ยังเป็นแบบคนที่คอยแบบปกป้องแล้วก็ช่วยช่วยเหลือเราในในตอนที่เราไม่มีใคร
เพราะฉะนั้นก็เลยแบบมันความดีความความดีความรักความอะไรแบบนี้มันตัดกันไม่ได้
เป็นไงชีวิตช่วงนี้กำลังแบบกราฟขึ้นเลยนะ

กำลังโอโอ้โห